อันนี้เป็นกรณีความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงภายในโรงเรียนในย่านบางรักค่ะ
ก็มีเด็กนักเรียนหญิงแกล้งเพื่อนด้วยการสาดน้ำเลยนะคะเข้าไปในห้องเรียน
ล่าสุดเนี่ยทางโรงเรียนก็เลยสั่งพักการเรียนนักเรียนหญิงที่ก่อเหตุดังกล่าวเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้ไปปรับพฤติกรรมค่ะ
คลิปนี้นะนะคะ ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาเผยแพร่ออกมาเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงชั้นม สอง โรงเรียนชื่อดังย่านบางรัก ถูกเพื่อนแกล้งด้วยการสาดน้ำใส่ค่ะ
แล้วระบุว่าช่วยหน่อยค่ะ รุ่นน้องเราโดนแกล้งกับบูลลี่ตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะคนทำบ้านมีฐานะ ช่วยรีทวิตให้เรื่องนี้บูมหน่อยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเห็นนะคะว่ามีกลุ่มเพื่อนนักเรียนรุมล้อมน้องที่ถูกรังแกก่อนที่จะมีเด็กผู้หญิงคนนึงถามขึ้นว่าอะไรจากนั้นยังใช้กระดาษตีเข้าที่ศีรษะของเด็กหญิงคนนั้นแล้วหัวเราะชอบใจด้วยค่ะ
ยังมีการแชร์ด้วยนะคะว่านักเรียนหญิงชั้นม สอง รายนี้เนี่ยถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานามาตั้งแต่ม หนึ่ง อย่างเช่นโดนแอบถ่ายในห้องน้ำใช้น้ำแดงราดใส่ข้าวเอา AirPods ซ่อนในกระถางต้นไม้สำหรับผู้ที่ถ่ายคลิปในเหตุการณ์ก็เป็นเพื่อนของผู้เสียหายนะคะแอบถ่ายไว้เป็นหลักฐานเพื่อส่งให้กับอาจารย์รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาค่ะมีการแชร์ภาพบันทึกหน้าจอ

ให้บันทึกเสียง แต่ยินดีให้บันทึกภาพและให้ข้อมูลค่ะ ทางรองผู้อำนวยการบอกว่าคลิปนี้มีการเผยแพร่กันในสื่อออนไลน์ ทางโรงเรียนก็เพิ่งจะทราบพร้อมๆ กับผู้สื่อข่าวนี่แหละ และเรียกผู้ปกครองและเด็กทั้งสองฝ่ายมาพบที่โรงเรียนเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ เด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่ชั้นม สอง ฝ่ายของเด็กที่เขาก็ทำผิดเนี่ยก็ยอมรับผิดทุกอย่างและขอโทษเพื่อน แต่

ยน นอกจากนี้ยังทำมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ ขณะเดียวกันทางผู้ปกครองของนักเรียนฝ่ายผู้กระทำผิดก็ทำบันทึกตกลงกับทางโรงเรียนและผู้ปกครองฝ่ายผู้ถูกกระทำค่ะ ว่าถ้ามีการกระทำผิดซ้ำผู้ปกครองจะให้นักเรียนคนกระทำเนี่ยลาออกจากโรงเรียน โดยทางโรงเรียนยืนยันนะคะ ว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ก็จัดการกันตามระเบียบขั้นตอนของโรงเรียนไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้อะเคลียร์ละพูดคุยกันแล้วทุกอย่างจบแล้วนะคะ อืมค่ะก็เชื่อแน่ว่าหลัง